แอบบอกรักค่ะถือว่า

จะบอกว่าเออเพิ่งปล่อยไปแต่ว่าหลักล้านแล้ว
สำหรับยอดวิวของน้องเจ้านายนั่นเองนะคะ

กับการทัวร์คอนเสิร์ตทั้งห้าจังหวัดด้วย

ที่มาส่งกำลังใจให้กันอย่างเหนียวแน่นเหมือนเดิมค่ะ

แล้วก็ร้องกันได้ทุกคนเลยนะฮะ
แล้วก็ดังมากแล้วก็ สี่จุดห้า ล้าน

มาถ่ายมิวสิกวิดีโอแต่ที่ไหนยังบอกไม่ได้นะครับ
ได้ชมกันแน่นอนใน เดือนกรกฎาคม

นี่ขนาดเอ็มวียังไม่มานะพี่แจ๊คนะ
แล้วอยากจะบอกว่าน้องเจ้านายเนี่ยคิวทองมากนะคะ

เมื่อวานซืนเมื่อวานมาแถลงข่าว
คุยโปรดักชั่นโปรเจกต์ต่าง
แล้วก็วันนี้นะคะก็เดินทางไปญี่ปุ่น
แล้วก็ไม่ได้กลับเมืองไทยนะคะก็บินไปเรียนต่อ

แต่อีกเรื่องหนึ่งที่ฉันอยากรู้อยากเห็นเหลือเกินนะคะ

เขาบอกไว้ก่อนหน้านี้แฉลูกนักร้องดัง

สองเซ็กหมู่กับการใบ้คำมาด้วย
บอกว่าคนที่ไปซื้อนี่นะคะคือ

ก็เดาไม่ยากว่าเป็นครอบครัวของพ่อเจเจตริน

แล้วก็นี่แหละออกมาที่น้องเจ้าขุน
งานนี้ก็เลยขอถามพี่เจหน่อยละกัน
ว่าตกลงเนี่ยลูกชายเราอะไรยังไง
ตามกระแสข่าวแบบนี้จริงหรือเปล่านะคะ

ขำขำมากขำมาก

น้องคนที่ทวิตเนี่ยเขาก็ปิดแอคเคาน์ไปเลยนะ
คือเขาคงแบบว่าทวิตความมันไง
คืออันนี้เราวิเคราะห์ง่ายเลยเกิดจากความขนอง

มันจะว่าอะไรหรือใครจะอะไรมันอะไรก็ได้ใช่

เออคือถ้าขุนเป็นกระเทยหรือขุนเป็นเป็นเทิร์นเป็นเกย์จริงๆอะ

สรุปแล้วก็ไม่จริงนะคะก็เป็นการ
ยุคนี้อย่างที่พี่เจบอกนะคะใครจะหยิบจับนะครับ
โพสต์อะไรก็ได้ดังนั้นต้องฟังหูไว้หูนะคะ

หลายคนบอกว่าก็เห็นมันแชร์มาจากเพจข่าว

แล้วก็บันเทิงไทยรัฐจะดีกว่านะคะ